ลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะทำอะไรกันอยู่
ข่าวนี้บอกเลยว่าฟังอย่างเดียวไม่ได้บางคนคิดว่าฟังเพลินไหม
ทำนู่นทำนี่ไปด้วยแต่ว่าข่าวนี้ต้องใช้ตาท่านดูด้วยนะคะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องแปลกชาวบ้านที่วัดเขาพระทองบอกว่า
มีแสงไฟดวงไฟประหลาดที่หน้าองค์พระประธานอันนี้เหตุการณ์หนึ่งนะคะ
แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเข้ามากราบเนี่ย
ตรงนี้ตรงหน้าพระประธานแต่กลับว่าลักษณะของเธอเหมือนถูกอะไรเข้าสิง
คุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปแรกกันก่อนค่ะเป็นกล้องวงจรปิดภายในวัดนี่
นี่คุณดูนะ นี่ คืออะไร นี่คืออะไรใช่ไหม เออแสงอะไรอะ จ้ามาก
อิทธิฤทธิปฏิหาร โดยเฉพาะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของ ครับ
องค์พระประธานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดเขาพระทอง
นครศรีธรรมราช กล้องวงจรปิดกล้องนี้จับภาพได้คืนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
เนี่ยคุณชาวบ้านบอกว่ามันเป็นดวงไฟปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้
ลอยสว่างจ้าอยู่ด้านหน้าองค์พระใหญ่คือคุณเห็นไหมพระประธานอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ
แล้วมีองค์พระเนี่ยนับไปนับมา ยี่สิบเก้า องค์วางอยู่ด้านหน้า แล้วมีไอ้ดวงไฟดวงเนี้ยในวงกลมสีแดงที่เราวงให้ท่านดูเนี่ยนะคะ
โอ้โหชาวบ้านบอกมันประหลาดใจอัศจรรย์ใจอัศเจรีมากต้องทำเครื่องหมายตกใจด้วย
คุณพระแสงอะไรลอยมานะคะเนี่ยหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เชื่อเรื่องของอิทธิฤทธิปฏิหารนะ
เชื่อของอิทธิฤทธิปฏิหารแต่ว่านักข่าวของเราเอาล่ะ
พอเกิดเรื่องแบบนี้ก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมกันนะคะ
ลงพื้นที่ไปคุยกับรักษาการเจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง พระมหาอารนันต์ อานันโทนะคะ
ทีนี้เนี่ยท่านบอกว่าคือบริเวณพุทธสถานเชิงหน้าผาเนี่ย
จริงแล้วมันมีการติดตั้งไฟส่องสว่างไว้สองดวง
เป็นไปได้อย่างที่คุณตั้งข้อสังเกต ติดตั้งไฟส่องสว่างไว้สองดวง
ดวงแรกเนี่ยส่องจากด้านนอกเข้าไปบริเวณพุทธสถาน
ส่วนอีกดวงส่องจากด้านในออกมาแสงตกกระทบหรือเปล่า
เป็นไปได้ไหมนะคะทีนี้ถามต่อว่าเอ๊ะทางวัดเนี่ย
ติดตั้งกล้องวงจรปิดกี่ตัวคะหลวงพ่อ
หลวงพ่อบอกว่าทั่ววัดเลยนะนับไปนับมายี่สิบตัว
รวมถึงบริเวณพุทธสถานเชิงหน้าผาด้วยนะคะ
ที่ญาติโยมมากราบกันตรงเนี้ยตรงเนี้ยทีนี้เราถามต่อว่า
มันเป็นไปได้ไหมว่าเรื่องของแสงไฟเนี่ย
จริงแล้วมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่มันเป็นแสงตกกระทบ
ทั้งสองดวงที่มีไฟส่องเข้านอกออกในเนี่ยนะคะทีนี้หลวงพ่อบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูกล้องวงจรปิดตั้งแต่ก่อน
และหลังวันเกิดเหตุคือ สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยพบว่า
ทุกอย่างมันเป็นปกติไม่มีดวงไฟประหลาดใดเกิดขึ้นมาก่อน
ถ้าเกิดว่าจะเป็นเรื่องของแสงตกกระทบหน้าก่อนหน้านี้ก็ต้องมีไหม
อะใช่ไหมทำไมมันเกิดขึ้นวันที่สิบเก้า
วันเดียวชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าเนี่ยน่าจะเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อองค์ใหญ่
รวมถึงการแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารของพ่อปู่พญานาค มัจจุริน
และพญานาคพญานคราชเก้าเซียนที่คอยปกปักรักษาอยู่นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมนี่เป็นเรื่องดวงไฟว่าแปลกแล้ว
เรื่องนี้แปลกกว่าเกิดในสถานที่เดียวกันกล้องวงจรปิดจับภาพได้เช่นเดียวกัน
บริเวณพุทธสถานเชิงหน้าผาตรงนี้แหละ
คุณผู้ชมอีกคลิปหนึ่งนะอยากให้ดูเดี๋ยวจะมีคุณผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เป็นชาวบ้านในท้องที่นั่นแหละเธอพาลูกสาวนี่
ลูกสาวขออภัยวัยสามขวบมาก้มกราบแล้วสักพักหนึ่งกราบไปกราบมา
กราบสามครั้งครั้งที่สองไม่เป็นไรครั้งที่สามผ่านไปเท่านั้นแหละค่ะ
สักพักหนึ่งเธอก้มนิ่งอยู่เลยนะเดี๋ยวอีกสักพักอีกสักครั้งหนึ่งเธอแน่นิ่งลงไปเลย
ลูกสาวต้องไปปลุกต้องไปเรียกแม่แม่แม่เป็นอะไร
ผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ในภาพเนี่ยเสื้อขาวเนี่ยชื่อว่าคุณชาลินีจันดีอายุสามสิบเจ็ดปี
อันนี้จังหวะนี้คุณดูนะเนี่ย ไปแล้วฮะเนี่ยฮะ เหมือนเป็นงูแล้วอะ เนี่ย
แล้วก็ลักษณะคือเหมือนทำงูแผ่พังพานขึ้นมาคุณเห็นไหม
ลูกก็ไม่ได้รู้อิโน่อีเหน่เนาะแม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ เล่นไปเรื่อยเปื่อย เด็กวัยสามขวบ
ตอนนี้ตอนนี้ลูกยังไม่รู้เลยนะคือมันนานผิดปกติจนแบบลูกต้องไปปลุก
ว่าแม่เป็นอะไรนี่ไง นี่คืออีกจังหวะหนึ่งนะคะมันก็เป็นเรื่องแปลกไหม
นอนลำนอนกริ้งลักษณะเหมือนเป็นงูอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ทีนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยพอมันเกิดคลิปนี้มาเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปเลย
ที่นครศรีธรรมราชตรงจุดนี้แหละค่ะไปพบกับผู้หญิงคนนี้นี่นี่คุณชาลินีนะคะ
คุณชาลินีเราถามจริงคุณรู้ตัวไหมว่าคุณทำอะไรลงไป
ในวันที่เกิดเหตุไอ้คลิปนี้ที่มันออกมาให้ประชาชนได้เห็นกันเนี่ย
คุณชาลินีบอกว่าไม่รู้ตัวนะ ไม่รู้ตัวเลยนะคะ
คือเรื่องของเรื่องนี้คุณชาลินีบอกว่า
พ่อปู่พญามุจรินพญานคราชเก้าเซียน
ปกปักรักษาหลวงพ่อองค์ใหญ่มานานนับร้อยปีเนี่ย
ท่านมาเข้าฝันบอกว่าให้มาช่วยพัฒนาวัดเขาพระทอง
เอาล่ะพอเข้าฝันแบบนี้รุ่งเช้ามาเลย
มากับลูกสาวมาก้มกราบมาไหว้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวเลยว่าทำอะไรลงไป
เชื่อลึกว่าจริงแล้วเป็นพ่อปู่
มุจรินเข้ามาประทับร่างจึงเลื้อยเข้ามาอยู่ที่หน้าองค์พระแบบนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะตอนที่เราสัมภาษณ์คุณชาลินีเนี่ย

ยังไงคะนี่จังหวะนี้ค่ะ อ้าวมาอีกแล้ว
ทำท่าคล้ายกับว่าถูกพญานาคมาประทับร่าง
นี่ไงจังหวะนี้ นะคะ
มันประหลาดนะมันแปลกประหลาดมาก
ทีนี้หลังจากที่คลิปมันปรากฏออกไป
ที่เธอทำท่าทางคล้ายกับว่าถูกพญานาคประทับร่าง
แล้วประกอบกับว่าเกิดแสงไฟประหลาด

ชาวบ้านก็ยิ่งเชื่อไปใหญ่ขึ้นนึกออกไหม
มันเป็นเหตุการณ์ที่มันหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้
มาประจวบเหมาะกันพอดิบพอดี
ทั้งเรื่องของแสงไฟทั้งเรื่องของคุณชาลินี

แต่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นเรื่องของอิทธิฤทธิปฏิหาร

มองเป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์อะไรไปแล้วกันเนอ